ของวงการบันเทิงกันก่อนเนื่องจากว่าเราได้สูญเสียนักแสดงคุณภาพไปอีกหนึ่งท่าน
อาต้อยเศรษฐาศิระฉายาศิลปินแห่งชาติครับ
จากโรคมะเร็งปอดระยะที่สี่ครับหลังจากที่อาต้อยนักแสดงนักร้อง
ศิลปินแห่งชาติอาวุโสวัยเจ็ดสิบเจ็ดปีต้องรับการรักษาตัวจากโรคมะเร็งปอดนะครับ
ตั้งแต่ช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ซึ่งที่ผ่านมาอาการของอาต้อยนั้นก็ดีขึ้น
ลับกับซุดตัวลงเป็นระยะเนื่องจากว่าต้องให้คีโมและที่ผ่านมาก็มีการติดเชื้อโควิด สิบเก้า ด้วย
จนเมื่อวันที่ ยี่สิบ เมษายนปีที่ผ่านมา คุณอีฟพุทธิดา ซึ่งเป็นลูกสาวได้มีการอัปเดตอาการของอาต้อย
ว่ามีอาการเชื้อลงปอดและต้องอยู่ในการดูแลของแพทย์อย่างใกล้ชิด
อาการนั้นหายเป็นปกติและกลับมาใช้ชีวิตได้มีความสุขอีกครั้ง
แต่ว่าช่วงปลายปีที่ผ่านมาอาต้อยกลับต้องกลับไปทำคีโมอีกครั้งหลังจากหยุดพักไปประมาณสามเดือนครับ
ทำให้อาการป่วยจากมะเร็งปอดระยะที่สี่นั้นมีการเชื้อกระจายไปจุดอื่นมากขึ้น
ซึ่งหลังจากให้คีโมก็เริ่มมีอาการอาเจียนและรับประทานอาหารไม่ค่อยได้
ซึ่งทุกคนก็ทราบว่าเป็นผลข้างเคียงจากการให้คีโมครับ
จากนั้นอาการของอาต้อยก็แย่ลงเรื่อยครับร่างกายสู้ผอมทีมแพทย์ดูแลอย่างสุดความสามารถแล้ว
จนเมื่อช่วงเช้าเวลาประมาณตีสี่ครับลูกสาวก็คือคุณอีฟได้มีการโพสต์รูปท้องฟ้าในอินสตาแกรมและเขียนแคปชั่นว่า สี่
ซึ่งก็หลายคนเข้าใจครับแล้วก็เข้าไปให้กำลังใจอย่างมากมายเช่นเดียวกันกับคุณแม่สุดาชื่นบานซึ่งเป็นนักแสดงอาวุโสก็มีการโพสต์ภาพไว้อาลัยถึงการจากไปของอาต้อยเช่นเดียวกัน
รวมทั้งนักแสดงคนอื่นๆก็มีการโพสต์ไว้อะไรกันเป็นจำนวนมากกับการอาลัยในการจากไปของนักแสดงมากความสามารถในครั้งนี้ครับ
แจ้งว่าเดี๋ยววันพรุ่งนี้จะมีการเคลื่อนย้ายศพไป
และในช่วงเย็นของวันนี้ทางครอบครัวจะมีการแจ้ง
หลายคนติดตามผลงานของอาต้อยกันมายาวนานนะคะ
ทั้งการแสดงด้วยแล้วก็ผลงานเพลงด้วย